วันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนู ก็เพราะหัวใจไร้คู่ หากินหาอยู่บนทางดิ้นรน
เมื่อใจอ้างว้าง ก็เปิดเพลงฟังวิทยุชุมช
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณอรั ชพรและคุณทัศนัย

ขอให้ความรักทั้งคู่มีความสุข

เมื่อสักครู่เป็นเพลงของหนุ่มไร้คู่
วันนี้ก็เลยให้กำลังใจสำหรับคนที่ไร้คู่ที่ต่อไปจะต้องมีคู่ไง
นี่นี่พี่ทิเป้มิ้นเตรียมมา

ใช่ เอามาครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ
อันนี้คือหนุ่มแต่คนนี้เขาไม่ไร้คู่แล้วนะ เขามีคู่แล้วนะ โอ้โห

ขออนุญาตนะคะแปะให้ทุกคน
น้องเมส ด้วยรักจึงผูกพันมาวันนี้
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้ว
ขอให้ความรักทั้งคู่และความรักพี่น้องและที่ดูไทยรัฐทีวีนะครับ

รักแบบนี้นะครับทำกับข้าวให้แฟนๆกินดีกว่านะครับ
เด็ดนะครับไปดูหมูปิ้งทำแบบไหนที่อร่อยนะครับ

เทคนิคในการเสียบหมูปิ้งที่ไม่เหมือนใคร

แล้วก็นำข้อต่อมาเจาะรูเป็นจุดของไม้เสียบครับ

และสุดท้ายครับเอาเนื้อมายัด
แล้วเนื้อก็ออกมาแบบนี้แหละครับ
และนำมาย่างเป็นอันเสร็จสิ้นทันที

เจอเพลงนี้ทีไรจอร้องจนจบแม่
ก็เป็นเพลงที่ใช่อารมณ์ที่ชอบ
ไม่สนใจรถข้างหลังเลยนะครับคุณพี่

หนาขนาดนี้จะฟันขาดไหมเนี่ย
ง้างเข้าไปง้างเข้าไปง้างอยู่นั่นแหละ

ง ง้างฟันเข้าไป
เย่เย่เย่เย่เก่งจังเลยครับคุณพี่

ปั้นแล้วก็นำปลาร้าบองมายัดใส่ข้างใน

เอาให้สุกให้เหลืองตอกไข่เข้าไป
แล้วนำไข่ที่ตีแล้วมาทาข้าวจี่

แม่เปิดเข้าไปเนื้อข้างในก็เจอปลาร้าที่หอมอบอวน

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ